คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ในภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมาห้าคันสิบคน
แล้วก็จะมีแสงไฟวาบวาบขึ้นมาไอ้แสงไฟวาบวาบคือปลาประทัดยักษ์ค่ะ
อ๋อเหรอ แล้วชาวบ้านเขาบอกเสียงดังมากโอ้โหน่ารำคาญสร้างความเดือดร้อนมากนะคะ
นี่ว่าไปแล้วนี่ ใช่ค่ะแล้วทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากนายณัฐพลอายุสิบเก้าปีบอกว่า
สาเหตุเกิดจากผมเอง

ก่อนหน้านี้มีเรื่องกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง

วัยรุ่นกลุ่มนั้นเอามีดมาไล่ฟันผมกับพวก

ครั้งนี้เลยเดาว่าวัยรุ่นกลุ่มเดิม

นางสาวสุพัตราอายุยี่สิบเก้าปี
ก็บอกว่านั่งกินข้าวอยู่ได้ยินเสียงดังสามครั้ง

ตอนนี้เลยกังวลเรื่องของความปลอดภัย

ครั้งที่สี่ในรอบหนึ่งเดือนค่ะ
อยู่ก็ได้ยินเสียงปลาระเบิดสามครั้ง
แต่พอเวลาครั้งที่สองขึ้นดังขึ้นมาอีก

พอครั้งที่สามปุ๊บ

เพราะว่าหลานจะไม่ค่อยได้ไปมีเรื่องกับใครมาก
ถ้าเกิดว่า ในเร็วนี้ก็น่าจะมีกลุ่มนี้
จุดเสียหายนี่เป็นร้านกาแฟนะครับในซอยอีหม่ามซาฟีอีนะฮะ

แล้วก็มีคอกแพะนะของชาวบ้านที่ถูกแรงประทัดเนี่ยได้รับความเสียหายด้วย
นี่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวฟังทางเจ้าของร้านกาแฟหน่อยนะครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงอย่างเดียวได้ยินเสียงทีนึงก็ยังนั่งยังนั่งงงกันอยู่
ว่าเสียงอะไรแล้วพอทีที่สองที่สามทีนี้ก็วิ่งขึ้นบ้านเลยค่ะ
แล้วก็มาแง้มหน้าต่างดูก็เห็นมอไซค์ขับออกไปแล้ว ใช่ค่ะ
ประมาณสี่คันได้ค่ะซ้อนสองมากัน ใช่ค่ะ
ตอนนี้สอบปากคำพยานแวดล้อมไปแล้วสามปากนะครับ
พบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้ดินปืนจากประทัดลูกบอล
เนี่ยเอามามัดรวมกันแล้วก็ปลาใส่นี่ฮะ
คือจุดประสงค์อาจจะต้องการทำให้ตกใจและหวาดกลัว

แต่เดี๋ยวจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
ในจุดต่างที่คาดว่าคนก่อเหตุเนี่ยจะขี่รถหลบหนีไป
เพราะถ้ายังจับไม่ได้คนที่อยู่ในบ้านเขาก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย

ถูกต้องแล้วพรุ่งนี้ก็จะไม่กลัวด้วยก็จะไม่เข็ดด้วยนะครับ